เรื่องของนายเปรมชัยกรรณสูตรนะคะ

ครองที่ดินเนี่ยนะคะทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่จังหวัดเลย
หลบหน้าสื่อเข้าพบ
กับตำรวจปทศไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
พลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุขผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศค่ะ
เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะนายนพดลพฤกษวรรณอดีตข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
จากเดิมที่บอกว่าจะมาวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกสุวัฒน์อินทสิทธิ์
รองผู้บังคับการปทศเป็นผู้ควบคุมการสอบสวน ใช้เวลาในการให้ปากคำเนี่ยนะคะนานกว่า หก ชั่วโมง
นายนพดลก็ยอมรับว่าเป็นผู้ประสานงานผ่านนางสาวกาญจนานิตยะ ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อจะให้นายเปรมชัยเข้าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีจริง
ค่ะ เขาประสานมานะครับแต่นะครับขณะนี้ คดีนี้ค่อนข้างที่ที่จะสื่อมวลชนให้ให้ ติดตามอยู่นะครับเขาก็ขอความร่วมมือว่าเขาไม่อยากจะพบกับสื่อมวลชน จะแจ้งข้อกล่าวหากับคุณนพดลได้ไหมคะตอนนี้ยังครับยังไม่มีพยานหลักฐานถึงขนาดนั้นนะครับ เขาเป็นเพียงแค่ เป็นแค่เพียงพยานเหรอคะ

ไปยืนยันนะครับว่าทางคุณเปรมชัยเนี่ยนะครับ ทางผู้ต้องหาเนี่ยนะครับมีการประสาน
ส่วนกรณีคลิปเสียงที่ระบุว่านายเปรมชัยจะให้นายนพดลนำสิ่งของไปให้เจ้าหน้าที่เพื่อ

ทางกองบังคับการป้องกันและปรับรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าบกปป
จะทำหน้าที่รวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายเปรมชัย
โดยกรณีนี้นายนพดลอ้างว่าเขานำไฟฉายไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ฐานะอดีตข้าราชการกรมอุทยานเท่านั้น
ขณะที่พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ
วันนี้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่ารังเย็มรีสอร์ทที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยไม่ใช่บ้านพักตากอากาศของนายเปรมชัย
โดยนายเปรมชัยเป็นเพียงกรรมการบริหารเท่านั้น
ส่วนรีสอร์ทดังกล่าวก็มีความผิดฐานรุก
เป็นการลุกล้ำพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือไม่นั้นเนี่ย
เมืองต้นก็ให้ตำรวจทางด้านของปทศไปตรวจสอบ
ซึ่งอาจจะต้องขยายผลว่านอกจากรีสอร์ทที่ภูเรือแล้วยังมีที่อื่นอีกหรือไม่
ด้านนายพิมลภูลสง่าเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเลย
ก็เปิดเผยหลังจากนำข้อมูลเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
ระบุบอกว่านายเปรมชัยมีชื่อในการถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน
อำเภอภูเรือเพียงแค่ห้าแปลงของตำบลร่องจิก
ส่วนที่ตั้งรีสอร์ทเป็นชื่อบริษัทที่ก่อตั้ง
และสร้างรีสอร์ทโดยพ่อของนายเปรมชัยคือนายแพทย์ชัยยุทธกนสูตรเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
ซึ่งก็เป็นที่ดินสภาพภูเขาคาบเกี่ยวอำเภอภูเรือและด่านซ้าย
มีทั้งที่ดินที่มีโฉนดถูกต้องและที่ไม่มีโฉนด
สลับในพื้นที่ดังกล่าวเป็นตารางหมักรุกค่ะ
ก็เลยต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียด

ถูกกรมที่ดินสั่งเพิกถอนไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แปลง

ยังเหลืออีก สิบหก แปลงที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบของกรมพัฒนาที่ดิน
ว่าอยู่ในพื้นที่ภูเขาหรือไม่นะคะ

รังเย็นรีสอร์ทมีพื้นที่ทั้งหมด สิบเก้า ไร่
มีเอกสารสิทธิ์ออกเป็นโฉนดถูกต้อง
และเคยมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบไปหลายครั้งแล้วค่ะ
สำหรับการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยและพวกทั้งสี่คนนั้น
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา

พนักงานสอบสวนจะเรียกนายเปรมชัยมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ให้ปากคำภายในสัปดาห์นี้
แต่ถ้าหากไม่มาตามหมาย
พนักงานสอบสวนจะแจ้งต่อศาลพิจารณาเพิกถอนการประกันตัวค่ะ
ส่วนเรื่องข้อหาเดิมทั้งสิบข้อหา
ก็ยังต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมอยู่นะคะ
รวมทั้งต้องเก็บวัตถุพยานอีกมาก

เพื่อจะจำลองสถานการณ์การเข้าไปพักแรมของนายเปรมชัย
แล้วก็การไปล่าสัตว์ในพื้นที่
รวมทั้งการนำรถยนต์ของกลางที่คณะนายเปรมชัยได้ใช้

เพื่อใช้มาประกอบสำนวนคดีต่อไปค่ะ